การท่าเรือ เอฟ ซี นะครับผลงานการอุ่นเครื่อง
เมื่อวานนี้เอาชนะทูแบงคอกไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ
ก็ฝั่งของทางคุณนวลพันธ์ล่ำซำเองนะครับก็ยังทอมตัวนะ
ว่าการท่าเรือปีนี้ยังไม่ประกาศตัวว่าจะต้องเป็นแชมป์แน่นอน
แต่เสริมทัพยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะ
ควันหลงการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องรายการพิเศษไทยรัฐบิ๊กไฟว์ ปรีซีซั่นนะคะ
เมื่อวานนี้นัดที่สอง การท่าเรือก็เอาชนะทรูแบงคอกยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อหนึ่ง
มาดามแป้งหรือว่าคุณนนพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือเอ่ย
ปากชมนักเตะค่ะบอกว่าทำผลงานได้ดีเป็นส่วนใหญ่
เฉพาะนักเตะใหม่นะก็ได้รับโอกาสลงสนามทั้ง
นัทธวุฒิสมบัติโยธาคู่ฝาแฝดที่ตาวีทิธาตอนอักษรศรี
นอกจากนี้มาดามแป้งก็บอกอีกด้วยนะคะว่า
ไม่ขอประกาศตัวในการลุ้นแชมป์ไทยลีก สองพัน
บอกว่าขอดูเป็นนัดต่อนัดไปละกัน
เพราะมองว่าทุกทีมพัฒนากันขึ้นมา
นักฟุตบอลรุ่นใหม่ที่ก้าวขึ้นมาก็มีความมุ่งมั่น
ที่อยากจะแสดงศักยภาพเพื่อที่จะเบียดรุ่นพี่ให้ได้นะคะ
แล้วบอกด้วยว่าไทยลีกหนึ่งเป็นการแข่งขันในหลีกสูงสุด
ทุกคนก็อยากจะเปล่งประกายในเวทีค่ะ
ต่อแมทนะคะอย่างที่บอกว่าเหลือสิบเอ็ดแมทนะคะ
แล้วก็หกแมทแรกก็ ประกาศออกมาแล้วนะคะ
โดยเฉพาะโฮมเกมสองแมทนะคะ
แป้งสำหรับแป้งแล้วแป้งมองว่าทุกทีมตอนนี้มีความเก่งเสมอกัน
บางทีมอาจจะมองว่าทีมใหญ่นักผู้เล่นเยอะกว่าเก่งกว่า
บางทีมันฟุตบอลนี่ตลอดหกปีที่แป้งอยู่มาเนี่ย
บางทีเนี่ยทีมไหนที่บอกว่าเราชนะแน่เนี่ยเราก็แพ้ก็หลายทีม

มันก็ขึ้นอยู่กับสิบเอ็ดเกมที่เหลือในสนาม

สำหรับไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ ห้า ของทีมการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ
จะเปิดสนามแพสเตดียมต้อนรับการมาเยือนของโปลิศเทโร เอฟ ซี
วันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
ส่วนไทยรัฐบิ๊กไฟท์ปีซีซั่นคู่สุดท้ายครับ
เอส ซี จี เมืองทองยูเนเต็ดพบกับชลบุรี เอฟ ซี
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ
และสามารถรับชมออนไลน์ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ

ส่วนอีกหนึ่งรายการที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด

วันนี้นะคะสุราธานีก็เสมอกับห้องเย็นท่าข้ามไปศูนย์ประตูต่อศูนย์
ส่วนมภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะก็พลิกชนะ
ส่วนคู่หนึ่งทุ่มมีราชนาวีเจอกับสิงห์สมุทรสาครค่ะ
ส่วนโปรแกรมวันพรุ่งนี้นะคะเวลาเที่ยงตรงค่ะ
ขณะที่เกมในเวลาบ่ายสามนะคะ
ก็จะถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐสปอร์ตนะคะ
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเวลาตีหนึ่งครึ่งนะคะ